สิงสาราสัตว์ถ้ามันอยู่ในสวนสัตว์อันนี้ก็น่าดูน่าชมนะ
แต่ถ้ามันอยู่นอกสวนสัตว์แล้วมันไปอยู่อะไร

คือถ้ามันอยู่นอกสวนสัตว์เนี่ยนะมันไปอยู่ในตามพื้นที่ที่แบบว่า
อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสัตว์อันตราย อย่างจราเข้ คืออยู่ในที่ที่มันไม่ควรจะอยู่
ไปจระเข้อยู่ในทะเล แบบนี้ก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เขามาจับสิครับ ได้ยังไง โอ้นัวนัวจริงจริงจริง ครับ
ได้รับแจ้งว่ามีจระเข้หลุดมาใน
ทะเลครับตอนนี้ก็เลยเห็นอยู่ข้างนอกประมาณ ตัว
สามเมตรครับนะลอยอยู่ในน้ำอ่าแต่หมู่เป็ด อ่าตำบลนาตะตนครับนู่นลอยเห็นอยู่ครับลอยสุดตัวอยู่
ผมไม่เห็นฮะ แต่มัน ค่อนข้างจะไกลอะ แต่ แล่ตาแล่แล่ตา ไป น้องแล่ตา ไม่รู้เหมือนกันแต่อยู่ค่อนข้างไกลครับคุณผู้ชมครับคือจะให้พูดยังไงจริงๆมันสองแง่สองง่ามนะ ฉันก็ไม่ไหนอะไหนอะ อยู่ไหนอะพี่ ไหนอัน เปล่าไหน
มันอาจจะเป็นธรรมชาติของมันที่แล้วเป็นที่ที่อยู่อาศัยของมันก็เป็นไปได้
จระเข้น้ำเค็มใช่ไหม อ่ามันมีถามมันมีไหมมันมีแต่อย่างเงี้ย คือด้วยความที่ว่าชาวบ้านเขาก็อาศัยอยู่ตรงเนี้ยกันค่อนข้างเยอะ
แล้วเขาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำประมงก็มี มัน จริงใช่
หน้าสตนนั่นเองนะครับคือจราเข้ตัวเนี้ยมันก็ลอยอยู่ตรงเนี้ย
ประมาณสักพักใหญ่เป็นช่วงเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา
ก็สี่โมงเย็นของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คนที่ไลฟ์สดก็คือ
นายสถิตเขียวแต้ม เขาบอกว่าพบจราเข้ตัวใหญ่อะ
ถ้าถ้ากะเอานะความยาวของมันสักประมาณสักสามเมตร
ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะมันลอยคอดำผุดดำไหว้อยู่ในทะเลบริเวณชายฝั่งเกาะเพชร
ตรงที่หมู่แปดตรงที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชอย่างที่ผมบอกไปแล้วฮะสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่พบเห็นนี่เห็นไหม
ชี้ให้ดูชี้ให้ดูคือตอนนี้ผู้นำท้องถิ่นเขาออกมายืนดูด้วย
แล้วก็ได้ฝากเตือนประชาชนและผู้ปกครองให้ระมัดระวังบุตรหลาน
อย่าพึ่งเลยอย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำทะเลในช่วงนี้
นั่นน่ะสิแล้วพื้นที่ทะเลมันกว้างใหญ่
บางทีไม่เห็นหรอกมันลอยมาใกล้อ้าว
เจอกันซะแล้วมันก็มีเหมือนกัน

ชาวบ้านเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าไม่เคยพบแล้วก็ไม่เคยเห็นจราเข้มาก่อน
เขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นจราเข้น้ำจืดนั่นแหละที่มันหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงก่อนจะไหว้
ลงในลำคลองแล้วลำคลองนั้นมันดันเชื่อมต่อกับทะเลอ่าวไทย
มันก็เลยมาโผล่ที่ตรงนี้ ล่าสุดของล่าสุดจริงๆนายอำเภอหัวไซได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทีมออกติดตามไล่ล่าจระเข้ตัวดังกล่าวนะครับ
บางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของมัน
อาจจะเป็นจราเข้ที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่า
แต่บางทีคุณต้องฟังชาวบ้านเขาด้วยใช่ไม่เคยเห็น
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เคยเห็นแล้วชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่มานานเป็นสิบยี่สิบปี
อ่า พอบอกว่าเห็นมันมีลักษณะแบบนี้ก็สันนิษฐานดูว่าน่าจะเป็นหรือเปล่าใช่ไหม
ยังไงซะฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วกันเนาะเอาให้มันชัดเอาให้มันเคลียร์